เอาละค่ะกลับมาในประเทศไทยหน่อยนะคะ

ที่จังหวัดสตูนเขาบอกว่าปั่นกันท่ามกลางสายฝนจะน่ารักยังไง

โอ้โหตัวน้อยนะ
ฝนโปรยเลยล่ะ น้องคนนี้ วัยแค่สามขวบเศษเองนะคุณ ครับ

โดยมีผู้ร่วมปั่นกว่า ห้าพัน คนสำหรับจังหวัดสตูล

เริ่มโดยนายพัทธพลรัตนพิเชษชัย
ว่าราชการจังหวัดสตูนก็เป็นผู้ที่นำขบวนปั่น
ตามมาด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างนะคะ
กลุ่มขบวนชาติภัณฑ์กลุ่มชาวมุสลิม
กลุ่มรถโบราณแต่งชุดไทย
กลุ่มชาวเล กลุ่มเงาะป่าซาไกล
กลุ่มผู้พิการแล้วก็เด็กพิเศษค่ะ

ส่วนที่สารากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัด
พลโทวิวัฒน์ปฐมภาคแม่ทัพภาคที่สี่
รวมทั้งเจมส์เรืองศักดิ์รอยชูศักดิ์
ดารานักร้องซึ่งเขาเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช

ใช่ค่ะนี่นะเข้ามาพร้อมครอบครัวค่ะ

รวมถึงกลุ่มพลังมวลชนทุกหมู่เหล่า
ส่วนอีกที่ที่น่าสนใจ

ค่ายวัชิราวุฒินักปั่นหลายพันคน

อันนี้เกิดขึ้นที่สนามบินกองทัพภาคที่สี่ค่ะ

โทสมศักดิ์นินบันเจิดกุลแม่ทัพภาคที่สาม
นายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัด
นำข้าราชการทหารตำรวจประชาชน
นักเรียนนักศึกษา ชาวชนเผ่าและชาวต่างประเทศ
ตลอดเส้นทางก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ
แล้วก็ร่วมปั่นกันรวมถึงมีการบันทึกภาพประวัติศาสตร์

อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะคะ

ส่วนชาวจังหวัดนครนายกค่ะก็ร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ
บนเส้นทางสิริมงคลเฉลิมพระเกียรติ
โดยมีเด็กชายอิทธิพลพันคำหรือว่าน้องกล้า
วัยเพียงสิบขวบเท่านั้นนี่ค่ะน้องกล้า

เดินทางจากจังหวัดปฐุมธานี

จำน้องทามนะที่ได้รับพระราชทานรถจักรยาน

ค่ะ เอาละค่ะพาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งจังหวัด ครับ
ที่จังหวัดบึงกาลนายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์
ว่าราชการจังหวัดนายพินิจจารุสมบัติ
ตรองนายกรัฐมนตรีและนายกสมาคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจไทยจีน
พร้อมด้วยผู้แทนจากแขวงบอลลิคำไซ

แล้วก็ประชาชนทุกหมู่เหล่าละค่ะ
ร่วมแสดงถึงความจงรักภักดีในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ
มีประชาชนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า เจ็ดพันห้าร้อย คนเลยทีเดียว

ใช่มีหนึ่งจังหวัดนะคะที่แปลอักษรเป็นรูปหัวใจ

แล้วตรงกลางหัวใจเนี่ยเป็นเลขเก้าไทยสีฟ้า สวยงามมาก

แล้วก็บางพื้นที่ที่ทำเป็นรูปจักรยาน
เคลื่อนที่ไปได้ด้วยนะแปลอักษรด้วยคน
แต่ว่าถ้ามองมุมสูงเป็นจักรยานล้อหมุนไปได้ด้วย
ถือว่าเป็นการเดินหน้าในการร่วมกิจกรรม
แล้วก็หลายจังหวัดทั่วทั้งประเทศนะครับ
เป็นความงดงามอย่างที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ
แล้วก็ในหนังสือพิมพ์ก็จะบอกเลย
โอ้โหศิลปินดาราเมื่อวานครับข้าง
ก็ไปร่วมปั่นด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะอยู่ในขบวนของกรุงเทพมหานคร
คนบันเทิงพร้อมใจกันร่วมกิจกรรมนะครับ
แล้วก็คนไทยในต่างประเทศนี้พร้อมใจกันร่วมกิจกรรม
แล้วก็นายยกรัฐมนตรีรวมถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
กล่าวขอบคุณถึงหัวใจของคนไทย

ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ